คุณผู้ชมฮะไปดูในห้างแห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะฮะ
มีคนเขาถ่ายเอาไว้ได้ว่าผู้ชายน่าจะสูงวัยอายุสักห้าสิบหกสิบแล้วอะ
นั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วก็มองไปที่บันไดเลื่อน ค่ะ
อะไรรู้ไหมคุณเพื่อจะส่องผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสั้น
ขาอ่อนผู้หญิงมองขึ้นไปแบบนี้ส่วนตัวเขาชักเข้าชักออกอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางห้างคุณผู้ชมไปดูคลิปสักนิดหนึ่งนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขาไม่ได้เอาออกมาโชว์พังงาดง้ำนะฮะ
แต่ว่ามันลอดออกมาจากขากางเกงขาสั้น

และเขาก็เอามือชักไปชักมา

แต่คนที่นั่งฝั่งตรงข้ามเป็นน้องผู้ชายแอบถ่ายไว้ได้คุณ
นี่ฮะเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าชื่อดังกลางเมืองพัทยาจังหวัดชมบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนนี้แหมทำเป็นนั่งเอาขาไขว้แบบนี้นะครับ

อันนี้ตามคำให้การของพลเมืองดีที่เขาถ่ายได้นะครับ

รีบแจ้งตำรวจสพเมืองพัทยาเข้าตรวจสอบ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อคืนนี้เอง
คนที่ถ่ายคลิปนี้ได้คือน้องเติ้ล

น้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขากับครอบครัวนะ

เห็นชายคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบปี

ถือหนังสือมานั่งที่เก้าอี้ตรงนี้
แล้วก็ชอบชำเรืองตามมองไปที่บันไดเลื่อนตลอดเวลา
ว่ามีผู้หญิงเขาเดินขึ้นเดินลงตามบันไดเลื่อน
และโดยเฉพาะถ้ามีคนใส่สั้น
ใส่กระโปรงบางทีพอบันไดเลื่อนมันขึ้นไปสูง

ใช่ฮะและมีผู้หญิงหน้าตาดีรูปร่างดีเดินขึ้นลงเนี่ย
ลุงคนนี้จะควักอวัยวะเพศออกมาตรงขากางเกง
แล้วก็ชักไปชักมาไม่สนใจสายตาผู้คนมากมาย
ที่มีคนอื่นเห็นด้วยนะแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ
แล้วก็ตัวของน้องเติ้ลเองก็เพิ่งเจอเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
น้องเขาบอกผมมาตกใจนะพี่แต่ผมก็ต้องแอบถ่ายไว้นะฮะ
ผมมองว่าเป็นเรื่องอันตรายมากสำหรับเด็กกับผู้หญิง
ฝากให้ทางศูนย์การค้าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
สอดส่องดูแลนี้นะฮะแต่ขณะที่ตำรวจเข้าตรวจสอบเนี่ย
ชายคนดังกล่าวคงไหวตัวทันคุณหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ทางนี้ก็เลยเอาคลิปมาแจ้งเบาะแส
แล้วก็ต้องดูกล้องวงจรปิดของห้างต่อไป
ว่าผู้ชายคนนี้มาจากไหนอย่างไรมานั่งบ่อยไหม
โดยเฉพาะตรงจุดนี้คุณแม่สบายอารมณ์ขนาดนั้น